มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่หมอแหลปแพนด้าเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
เป็นรูปภาพของเด็กนักเรียนไปดูรูปกันไหมฮะ
เป็นรูปภาพของเด็กนักเรียนล้อมวงกันคุณ
ล้อมวงกันคล้ายกับมั่วสุมเสพยาเสพติด

แล้วก็โพสต์ข้อความระบุพิกัดสถานที่มั่วสุม

เด็กนักเรียนมั่วสุมกันทั้งก่อนเข้าเรียนและหลังเลิกเรียน
ที่พิกัดคืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ท่ารถสังขระบุรีติดกับร้านชานม
ไปดูกันได้ครับเห็นจนชินตาเห็นจนเจนตา
หลังการโพสต์ได้รับความสนใจจากชาวโซเชียลเป็นอย่างมากเลยนะคุณนะ
เนี่ยแต่มันมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทางตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี

คือคนแถวนั้นเขาก็จะรู้แหละว่าอยู่ตรงไหน
พอไปถึงเนี่ยก็ไปเจอไปเจอกลุ่มนักเรียนค่ะ
แต่ไม่ใช่กลุ่มนักเรียนที่เสพใช่ไหมไม่ใช่กลุ่มนักเรียนในภาพนะ
เออเขาก็เลยต้องตรวจเลยนี่ตรวจค้นกระเป๋าดูซิไอ้หนูเอ้ย
มีอะไรที่มันผิดกฎหมายไหมคุณผู้ชมว่าเจอไหม
พอเขาตรวจดูปรากฏว่าไม่เจอค่ะ
แต่ทีนี้พื้นที่โดยรอบเจอพวกอุปกรณ์การเสพต่าง
แล้วเด็กพวกนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ของพวกผม
ใช่เพราะเมื่อเช้านี้เองสักเจ็ดโมงครึ่ง
คนที่นำกำลังไปตรวจคือใครรู้ไหมฮะ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีเองเลย

ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้โอ้โห
ในการลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณที่มีการโพสต์ในโซเชียล
ก็คือนี่พิกัดก็คือท่ารถสังขบุรีใช่ไหม

ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนอกจากไอ้พวกอุปกรณ์อะไรต่างนิดหน่อยนะคุณนะ

หลังจากนั้นนะฮะทางด้านของตำรวจก็ได้เชิญตัว
น้องนักเรียนกลุ่มนี้มาที่โรงพักก่อนนะครับ

ปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดจริง

ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ใช่อุปกรณ์ของพวกเขา
น้องเขาไปรวมกลุ่มกันอยู่ตรงนั้นเขาไปทำอะไรเนอะ

ทางโรงเรียนก็ต้องมีการตรวจสอบจากนักเรียนของตัวเองนะครับว่า
การที่น้องไปรวมกลุ่มกันตรงท่ารถสังขบุรีเนี่ย

คือตำรวจแจ้งครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนมาร่วมพูดคุยทำความเข้าใจ

ตอนไปตรวจมันเจ็ดโมงครึ่ง
ตอนไปตรวจก็เจ็ดโมงครึ่งเกือบแปดโมงแล้ว

ใช่นะครับส่วนเรื่องของการสืบสวนขยายผลนะคุณนะ
ทางด้านของภูมิกับการสพเมืองกาญจนบุรี
เปิดเผยว่าปกติสายตรวจก็ลงพื้นที่ตรวจ ทุก เส้นทางเป็นประจำ

แต่เมื่อยังมีเหตุลักลอบทำผิด
ก็จะเพิ่มความถี่ในการตรวจให้มากขึ้น ส่วนเคสนี้แล้วก็มีการโพสต์กันแบบนี้ได้ประสานโรงเรียนให้มาร่วมในการแก้ไขปัญหาแล้ว เพราะว่าสิ่งที่โพสต์ไปแสดงว่า
มันต้องมีอยู่จริงใช่ไหมคุณมันต้องมีอยู่จริงดังนั้นต้องแก้ไขนะครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ได้สั่งการให้ตำรวจสืบสวนเมืองกาล

หาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในบริเวณดังกล่าวด้วย
ว่ามีใครเอายามาค้ามาขายมาส่งให้เด็กหรือเปล่า
เพื่อที่จะตามกวาดล้างจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดต่อไปด้วย
ซึ่งเป็นต้นโพสต์นะซึ่งเป็นต้นโพสต์เอาเรื่องนี้มาโพสต์เนี่ย
ชั่วโมงที่ผ่านมาหมอแหลปแพนด้าโพสต์อีกอันหนึ่ง
โชว์ได้เลยไหมนี่โชว์อยู่หน้าจอหน้าจอมือถือ
หรือถ้าคุณผู้ชมมีเพจหมอแหลปแพนด้าเนี่ยคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
คือหมอแหลปแพนด้าเนี่ยเขาเขาอธิบายมาแบบนี้
ว่ามีโรงเรียนมีครูของโรงเรียนส่งมาให้ดูแบบนี้คุณ
เห็นหมอแหลปแพนด้าโพสต์เกี่ยวกับการมั่วสุมของนักเรียนแล้ว

เพราะว่าตัวครูเองก็จับได้ในโรงเรียนเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
คุณเหล่านี้มันเป็นสารเสพติดนะครับ
ครูก็มีการเขียนบอกว่าแปดขวบก็เริ่มแล้ว

คุณผู้ชมความคิดเห็นนะ สามสี่พัน ความคิดเห็นในเพจของหมอแหลปแพนด้า
ที่คุณครูได้มีการส่งต่อให้หมอแหลปเนี่ย
สะท้อนถึงสังคมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็มีคนที่เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าที่โรงเรียนของลูกสาวก็มีค่ะ
มีพี่มปลายส่งภาพมาชวนเด็กปฐมไปสูบกัญชา

แจ้งครูที่โรงเรียนไปก็แค่รับทราบ
นโยบายแย่จากรัฐบาลอันนี้เขาสะท้อนมานะ
เยาวชนของชาติต้องติดยาประเทศชาติก็พังพินาศได้เหมือนกัน
เพราะถ้ากัญชาถูกกฎหมายมันก็ค้าขายอันนี้

บอกว่าพอกัญชาเสรีมันก็จะมีแบบนี้
แล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยสงสัยต้องตรวจฉี่เด็กทุกวันแล้วมั้ง

บางคนก็แนะนำว่าต้องตรวจกระเป๋านักเรียนเด็กทุกวันนะคะ
นี่นะครับมันสะท้อนต่อเนื่องจากภาพนี้

ทีนี้คุณครูโรงเรียนต่างก็เริ่มส่งข้อมูลให้หมอแหลปด้วยเหมือนกัน